ส่วนโปรเมเอเรียจุธานุการนะคะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมสำหรับการลงแข่งขัน
ที่กรุงวอร์ชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาจะเริ่มแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการจัดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
โดยโปรเมก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟที่ได้รับการจับตามองค่ะ
รวมถึงกวาดแชมป์สามรายการติดจนก้าวขึ้นมาติดท็อปสิบของโลก
ซึ่งโปรเมก็ได้บอกนะคะว่าตอนนี้พร้อมเต็มที่หลังจากพักผ่อนมาหนึ่งสัปดาห์เต็ม
และก็มั่นใจมากค่ะหลังจากกวาดแชมป์มาสามรายการ
โดยจะพยายามไม่กดดันตัวเองนะคะ แต่ก็ยอมรับว่ามีปัญหาพอสมควรในการเล่นสนามนี้
ก็ดีค่ะ ก็ไป work กับโค้ชมาอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ก็พร้อมแล้วสำหรับแมตช์นี้ค่ะ
ก็มั่นใจขึ้นค่ะ จริงๆตั้งแต่แชมป์แมตช์แรกก็เริ่มมั่นใจขึ้น
แต่ว่าก็อาทิตย์นี้ก็มีเป้าหมายค่ะ ก็อยากเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็เล่นให้มีความสุขมากกว่าค่ะ
สนามนี้แคบมากค่ะ จริงๆก็ ไม่ค่อยจะเข้ากับเมย์เท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุด
จริงๆมีเป้าหมายนะว่าอยากชนะเมเจอร์จะสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะเป็นตอนไหนก็ก็ไม่รู้
แต่ว่าก็อยากอยากชนะเมเจอร์สักครั้งในชีวิตค่ะ
โดยการแข่งขัน สอง วันแรกนะคะ โปรเมก็จะต้องออกรอบก๊วนเดียวกันกับปาร์คอึนบีแชมป์เก่าแล้วก็มือสองของโลกในตอนนี้
รวมถึงพอล่าคริเมอร์เจ้าของฉายาพิงค์แพนเตอร์ค่ะ